ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับความรู้สึกของผู้ประกอบการร้านอาหาร
หลายคนบอกว่าถึงขั้นคิดเลยว่าปิดแล้วปิดยาวเลย
ไม่ทำธุรกิจร้านอาหารแล้วไปต่อไม่ไหวจริง
นับตั้งแต่มีคำสั่งของสบคเรื่องของการไม่ให้นั่งกินอาหารในร้าน
แล้วก็ให้เวลาล่วงหน้าแป๊บเดียวผู้ประกอบการร้านอาหารเขาปรับตัวไม่ทัน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารร้านนี้
นี่คือเจ้าของร้านโพสต์เองเลยนะฮะ
คือตามคลิปภาพเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นข้อความที่เขาคุยกันด้วยนะคะ
เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นเสียงเพลง
คุณตุ้ยก็คือเป็นคนที่เดินมาคุยกับแม่ยิ้ม
แม่ยิ้มก็คือพนักงานในร้านนี่แหละ
คุณตุ้ยบอกว่าให้ห้าร้อยใช่
แม่ยิ้มบอกว่าไม่เอาคุณตุ้ยบอกว่ารับไปเถอะ
ตุ้ยขอโทษต้องพักงานแม่ยิ้มสามสิบวันนะ
ตามคำสั่งสอบคอเนี่ยร้านเราไปต่อไม่ไหว
แม่ยิ้มบอกว่าเข้าใจไว้ร้านเปิดโทรหานะ
คุณตุ้ยบอกว่าคุณตุ้ยร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปนะคะ
คุณตุ้ยบอกว่าคือมันหลายรอบแล้ว
แบกรับไม่ไหวแล้ว
แม่ยิ้มก็ให้กำลังใจคุณตุ้ยเจ้าของร้าน
บอกสู้นะลูกนี่นะมีอะไรโทรหาแม่นะลูก

เล็กน้อยทำอะไรไปก่อน
นี่นะคะนี่แล้วก็กอดแล้วกอดกันแบบนี้
แม่ยิ้มนี่น่าจะเป็นแม่ครัวอะไรที่ร้านเนี่ยแหละฮะ
แม่ยิ้มเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยดูแลลูกค้า
มาเก็บจานมาล้างจาน
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าพอนั่งกินในร้านเนี่ย
ส่วนงานของแม่ยิ้มก็ต้องถูกพักไงฮะ

แล้วแม่ยุ้ยเป็นคนแบบต้องเก็บจานล้างจานอย่างนี้
ต้องแบบเก็บโต๊ะช่วยดูแลลูกค้าแบบนี้

กอดกันแบบนี้นะคะ ครับ
สิ่งที่โพสต์เนี่ยก็มีการให้ข้อมูลเอาไว้ว่าคือ
บางทีการร้องไห้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาหรอก
แต่มันก็เป็นการระบายความอัดอั้นที่อยู่ข้างใน
นี่นะคะคุณตุ้ยบอกว่า คุณตุ้ยก็จะสู้

นอกจากนี้นะคะพอมีคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
แชร์ออกไปในโลกออนไลน์วันนี้มีโพสต์ล่าสุดนะคะ ครับ
ก็บอกว่าใจเย็นร้านเสพเนื้อยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
แต่เปิดเฉพาะซื้อกลับบ้านเท่านั้น
เป็นไปตามมาตรการของภาครัฐนะ
ตุ้ยรู้ดีว่าการใช้มาตรการแต่ละครั้งยอดมันหาย
ทางร้านเราเองก็แบกพนักงานทุกคนไม่ไหว
ก็ได้คุยกันแล้วว่าสำหรับในส่วนของแม่ยิ้มเนี่ย
ก็บอกว่าแวะมาได้แวะมานั่งเล่นมากินข้าว

ตอนนี้ทุกคนโดยเฉพาะพนักงานในร้านเนี่ยเข้าใจสถานการณ์นี่นะคะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือก็ต้องหาทางแก้ปัญหากันไป

ต้องพยายามที่จะขายให้มันมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะนั่งกินในร้านไม่ได้ก็ตาม
จะได้ไม่ทิ้งภาระให้กับลูกจ้างที่จะต้องมาลำบาก
ก็มีการโพสต์เอาไว้ว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
คือจริงแล้วทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าคือสถานการณ์มันแย่จริง
นั่งกินในร้านไม่ได้ก็ต้องลดพนักงาน
ตำแหน่งของแม่ยิ้มเป็นตำแหน่งแรกที่ต้องลดอย่างที่บอกคุณภาคภูมิ
เพราะว่าเขาดูแลลูกค้าเก็บจานเก็บโต๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ
นั่งกินในร้านไม่ได้ส่วนงานตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ทำ
ตอนที่เขาร้องไห้เนี่ยก็คือเขาบอกแม่ยิ้มว่าต้องพักงานใช่ไหมคะ
แต่แม่ยิ้มกลับให้กำลังใจเจ้าของร้านแล้วบอกว่าอย่าท้อนะต้องสู้แล้วเข้ากอดเลยอะ
ตรงนั้นแหละน้ำตาไหลเลยเจ้าของร้านอาหาร
ผมเชื่อว่าหลายร้านก็เป็นสภาพลักษณะแบบนี้นี่แหละฮะนะ
ก็คงจะเจอสภาพแบบนี้เหมือนกันนะครับ